วันพุธ วันนี้วันพุธกลางสัปดาห์แล้วบางคนทำงานจนไม่รู้วันรู้คืนกันไปแล้วอะทักทายกันมาตรงนี้แหละคุณผู้ชมค่ะเรา จะอยู่กันไปต่อเนื่องสี่สิบห้านาทีเลยค่ะ ใช่ เดี๋ยวจะมาดูนะว่าส่งมาหรือเปล่า อยากได้จริงๆส่งกันมานะจ๊ะพ่อจ๊ะแม่ จ๋าอะส่วนวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันมีเยอะแยะมากมายมีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของ สบัดข่าว เด็ด ค่ะ สบัดข่าว เด็ด คุณผู้ชมครับที่จังหวัดระยองชายคนนี้เพิ่งจะ
พ้นโทษคดียาเสพติดแล้วเมาคลั่งพยายามทำร้ายพ่อแม่สุดท้ายใช้มีดสับหัวตัวเองจนเลือดอาบ
เรื่องราวหัวร้อนยังไม่จบหนุ่มขอนแก่นหัวร้อนง้อแฟนไม่สำเร็จขับรถไถนาพุ่งชนรั้วบ้านพ่อตาพังเสียหาย
ส่วนที่จังหวัดสระบุรีมีนักเรียนหญิงชั้นม สองอาการคล้ายถูกผีเข้าเพื่อนๆถ่ายคลิปไว้แล้วส่งไปที่เพจหมอปลาเพื่อขอความช่วยเหลือเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆ

คุณผู้ชมเริ่มส่งกันมาแล้วอันนี้ผมชอบมากนะ
คือเป็นข้อความที่ผมได้รับแล้วมันสบายใจ
คุณแม่ผมคุณพ่อผมก็เคยส่งมาเป็นประจำมาพร้อมดอกไม้สวยด้วย

ใช่ไหมคือถ้าวันไหนเราไม่ได้

อย่างหนึ่งเราจะลืมไปเลยว่าวันนี้วันนี้วันอะไรอะ
นั่นน่ะสิเพราะฉะนั้นส่งข้อความมาคุยกันได้นะครับ
เอาแค่ง่ายสวัสดีวันพุธก็พอแล้ว
ส่วนเรื่องแรกที่จะพาไปที่จังหวัดระยองนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งเพิ่งพ้นโทษเรื่องของคดียาเสพติด
เขาออกมาแล้วแต่ยังไงรู้ไหม
เมาแล้วเกิดอาการคลั่งทำร้ายพ่อแม่และแถมทำร้ายตัวเองจนเลือดอาบเลยครับ
แม่กับฝรั่งเขาเลี้ยงเรากับเรานะตอนนี้ลุงมีหน้าที่มาเจรจากันให้ให้รู้เรื่อง ยุติ เราไม่ต้องทำร้ายตัวเองเข้าใจไหม เข้าใจเข้าใจแหละเดี๋ยวฟังลุงก่อน เออเออ เข้าใจเข้าใจทีนี้มันไม่ใช่ไงถ้าทะเลาะ ยุติ ไม่เขาไม่ทำ มันเครียดไง ฟังให้ ให้ระบายเลือดออกจากสมอง

แต่มีบางช่วงเขายิ้มนะ

หัวหน้าตู้ยามตำรวจแม่รำพึงจังหวัดระยองต้องไปเจรจากับนายคนนี้
คือนายคนนี้เสื้อดำนี่คนนี้

ชื่อว่านายเนติพงศ์อายุยี่สิบห้าปีอยู่ที่บ้านเนี่ยนะฮะ
ก็คือในตะบนกระพงอำเภอเมืองจังหวัดระยอง อ้าวเนติพงศ์ทำไมมีแผลเอาเนติพงศ์เซ ค่ะ
โดยในพงศ์ยกมือไหว้ด้วยยกมือไหว้มือไม้อ่อนนะ
ถามว่าทำไมเนติพงศ์ถึงมีบาดแผลล่ะ

ก็ผมเนติพงศ์เครียดก็เลยเอามีดมาฟันหัวบอกจะเอาเลือดชั่วออกซะหน่อย
จะได้เหลือแต่เลือดดี
ปะโถเนธิพงศ์เลือดดีเลือดชั่วมันแยกแยะกันไม่ได้
แต่มันอยู่ที่นิสัย เดธิพงศ์สักพักขอหน่อยขอเครื่องดื่มชูกำลังอยากได้เอ็นเนอร์จี้
อยากได้พลังซะหน่อย เอเนจีขอดื่มขอดื่มเข้าไปจะได้มีแรงคุยกับตำรวจ นี่ไง
จะได้เจรจากันรู้เรื่อง สุดท้ายเหมือนจะคุยกันไม่รู้เรื่อง เออแต่ ก็นั่นน่ะสิ
ไม่มีโวยวายด้วยนะคุณชนะบอกมาถ่ายทำไมอะเดี๋ยวเอาปืนอากาศมายิงเลยอีก
เอางี้เกลี้ยกล่อมก่อนเพราะปืนไม่มีหรอกแต่พูดไปเรื่อยเปื่อยพูดขู่เขาไง

ใช้เวลาอยู่ประมาณสามสิบนาทีครับคุณชิสาเกลี้ยกล่อมเนติพงศ์เนติพงศ์บอกอะ เนติพงศ์ไปก็ได้ยอมไป
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลระยองก่อนและจะทำการตรวจหาสารเสพติดในร่างกายด้วย
พอเนติพงศ์ไปรักษาหาหมอแล้วก็มาคุยกับคุณแม่ของเนติพงศ์หน่อย
คือนางพัทธิดาอายุสี่สิบปีเนี่ยนะแม่บอกโอ้ยคุณนักข่าวแม่เครียดมากกับลูกชายคนนี้
เพราะว่าเสพสารเสพติดแล้วก็ดื่มสุราจนมีอาการเมาหลอนคลุ้มคลั่งตลอดแล้วเป็นแบบนี้บ่อยมาก
และที่ผ่านมาเนี่ยนะเนติพงศ์เนี่ยก็มักจะทำลายข้าวของที่สำคัญคุณชนะ

แล้วในครั้งนี้ที่ตำรวจต้องไปพูดคุยเจรจาเนี่ย
เนติพงศ์จะทำร้ายพ่อเลี้ยง
ก็ใช่พ่อเลี้ยงเนี่ยเป็นชาวต่างชาติ
เนติพงศ์บอกโอ๊ยพูดจาคนละภาษาคุยกันไม่รู้เรื่อง

พ่อเขาก็เลยหลบหนีเข้าไปอยู่ในบ้าน
แล้วก็ล็อกประตูไว้ไงกลัวเกิดอันตรายไง
แต่ทีนี้พอทำร้ายพ่อทำร้ายแม่ไม่ได้เครียดเครียดคุ้มคลั่ง
เนธิพงศ์ก็เลยเอามีดทำครัวมาฟันหัวตัวเอง
แล้วก็บอกว่าจะเอาเลือดเสียออกนี่แหละคุณ

โอ้โหเอาเห็นแบบนี้แล้วน่ากลัวจริง
ริงเอาก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้มาจัดการ

พ้นโทษจากคดียาเสพติดมาได้ไม่กี่วัน

แล้วที่ผ่านมามักเกิดอาการคุ้มคลั่งบ่อยครั้ง

เคยมาระงับเหตุแล้ว หลายครั้งด้วยอันนี้ผมได้
แต่ครั้งนี้ไม่ไหวจริงเพราะเล่นเอาเลือดหัวตัวเองออกมาแล้ว

ว่าทางตำรวจจะจัดการกับเนติพงศ์ยังไง
หลังจากที่ส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ
ส่วนเรื่องนี้ก็เรียกว่าเป็นเรื่องราวหัวร้อนไม่แพ้กัน

ขอคืนดีกับแฟนถึงบ้านแต่แฟนไม่ยอมออกมาคุยด้วย
ก็เลยขับรถไถนาชนประตูรั้วไปเลยค่ะ
น้ำหาเองเคยเบียร์พอว้าย

นี่ไถเข้าไถออกไถเข้าไถออกเลยนะ

วงจรปิดของร้านค้าเนี่ยบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ชัดเจนนะ
ผู้ชายคนนึงนะถอดเสื้อเดินโวยวายเข้ามามาง้อแฟนอะครับ
แต่ไม่สำเร็จโมโหไม่พอใจ
เอาไงอะทีนี้กลับไปที่รถไถนาไปขับแล้วก็คือตั้งลำมานิดนึงถอย
ถอยไปถอยมาอย่างสักครู่ที่เราเห็น นี่เห็นไหมถอยเข้าถอยออกอยู่อย่างเงี้ย
แล้วก็ชนรั้วพังเสียหายเลยค่ะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลหนองแวง
อำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นเมื่อช่วงเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมานี้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้ไปถามพ่อตาเลย นี่พ่อตาจะรู้สึกยังไง ไปเลยค่ะ
คนนี้ครับนายอุดรละครจุ่นเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นพ่อของฝ่ายหญิง
พูดง่ายพ่อตาพ่อตาคงจะภูมิใจแล้วมั้ง โอ้ยแหมคุณค่ะ
อ้าวทีมข่าวของเรานะครับลงพื้นที่เจอกับพ่อตาพ่อตาก็พาไปดู
คุณนักข่าวดูแล้วกันไอ้ลูกเขยตัวดีชนซะประตูพังหมดเลย
ไม่ได้นะ ไม่ได้ครับรั้วบ้านถูกพุ่งชนแบบนี้ฮะ
คือมีรอยร้าวแล้วมีรอยพังเสียหายประตูเหล็กต้องไปไว้ตรงนั้น พังหมดเลยครับโอ้โห
พ่อตาเล่าว่าแบบนี้ลูกสาวของเขา คบหาดูใจกับนาย
คนที่ก่อเหตุก็คือนายมนตรีศรีแสงอ่อนอายุยี่สิบเจ็ดปี
คือก่อนหน้านี้ลูกสาวเคยถูกทำร้ายร่างกายมาแล้ว

แต่จากนั้นวันที่สิบหกกุมภาพันธ์มา

ลูกสาวก็กลับมาอยู่ที่บ้าน

นายมนตรีขับรถไถนามาเลยนะ

พุ่งชนประตูรั้วจนพังเลยฮะ

ก็ทีนี้ไอ้คนในแฟนก็ตามมาตามมาง้อไม่

ขับรถไถเนี่ยวิ่งรอบบ้านนี่เสียงเอไอวายนี่แหละเหมือนคนเมาไม่รู้เมาอะไรนะ

เนาะแล้วก็มีประตูประตูก็เป็นที่ไม้อะไรเนี่ย
สำเร็จที่ทำทำทำกันไว้ก่อนแล้วมันมันหมดขึ้นมาแล้วก็มีประตูที่มันพังผมก็ตีขึ้นมาแล้วแหละแล้วก็มีไอ้เนี่ย
เนี่ยค่ะพ่อเขาก็ไม่ไหวนะเขาก็เลยโทรไปบอกแม่ของฝ่ายชายให้ทราบเรื่อง
แล้วบอกว่าให้มารับผิดชอบค่าเสียหายด้วย
ค่าเสียหายก็คือทำประตูใหม่อยู่ที่ราคาประมาณสักสามหมื่น

บอกว่าเอาอย่างนี้ไปถอนแจ้งความไว้ก่อน

พอฟังแบบนี้พ่อฝ่ายหญิงบอกงั้นไม่เอาละ

แต่เรื่องของคดีเนี่ยจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ไม่มีการเจรจากลายเกลี่ยอะไรกันทั้งสิ้น
แล้วก็จะไม่ให้ลูกสาวกลับไปคบนายมนตรีอีกแล้ว
ไม่เอาอีกแล้วหมดเวลาของนายและมนตรี

กลับไปไม่ต้องกลับมาอีกเลย
เออแต่เรื่องคดีก็ต้องว่ากันต่อนะ

ฝั่งแม่ก็ต้องยังไงต่อล่ะไปทำบ้านเขาเสียหายใช่ไหม

กัดจากเรื่องสองคนกลายเป็นเรื่องสี่คนเรื่องของครอบครัวไปเลยอะค่ะ
คุณผู้ชมฮะที่จังหวัดสระบุรีนะครับ

อาการเนี่ยแปลกคล้ายกับถูกผีเข้า
เพื่อนเป็นห่วงถ่ายคลิปเอาไว้แล้วส่งไปให้
หมอปลาให้มาช่วยหน่อยครับ
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในห้องเรียนดนตรีไทย
ของโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรี

คือกาแฟเนี่ยจู่มีอาการคล้ายถูกผีเข้า

แล้วรีบส่งไปให้เพจหมอปลามือปราบสัมภเวษี

ให้มาดูหน่อยเป็นอย่างนี้แปลว่าอะไร
แต่อย่างนี้ครับลองไปถามนายภัยศาลชูชื่น

คนนี้เป็นข้าราชการครูที่เกษียณไปแล้ว
แต่ยังมาช่วยสอนดนตรีไทยให้กับเด็ก

มีอาการแบบนี้ตอนพาไปเล่นดนตรี

แล้วจะเกิดขึ้นเนี่ยขณะอยู่ในที่
วัดและโรงเรียนเท่านั้น

เมื่อวานเราเล่าเรื่องนี้ไปเพื่อนบอกว่า

ก็เลยอาจจะมีอาการเกิดขึ้นกับน้องนะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะพอน้องกาแฟเนี่ย

รีบกลับมาที่ห้องดนตรีไทย
แล้วก็มาจุดทูปสวดมนต์ไหว้ขอขมาพ่อแก่แล้วก็พระนะคะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการแผ่บุญกุศลให้กับวิญญาณ
สักพักเนี่ยน้องกาแฟก็สงบลงค่ะ

อาการแบบนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนปีที่แล้ว

โดยก่อนเกิดเหตุนะฮะเธอบอกว่าเธอเห็น
ผู้หญิงผมยาวใส่ชุดสีขาวลักษณะเหมือนคนโบราณมาปรากฏตัวให้ได้เห็น จากนั้นพอเห็นปั๊บมีอาการเลย เม อุ้ย ยังไง
พดับไปเลยครับ หนูเห็นเป็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาวผมยาวค่ะ ผู้หญิงใส่ชุดสีขาวผมยาว ลักษณะเป็นเหมือนคนสมัยเราหรือเป็นคนสมัยก่อนอะไรยังไง ใช่ค่ะ เป็นเหมือนคนโบราณเลยอะค่ะ ใช่ค่ะ เป็นคนโบราณเลย เขามาพูดหรือว่ามาอะไรกับเราก่อนไหม

แล้วเหมือนกับเขาทำให้หนูร้องไห้แล้วก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ
คิดว่าสาเหตุที่มันเป็นแบบนี้น่าจะมาจากอะไรเพราะอะไร
หนูว่าน่าจะมาจากเพราะโรงเรียนค่ะเพราะว่าอย่างหนึ่งโรงเรียนก็ไม่มีศาลภูมิ
ก็โรงเรียนเมื่อก่อนจะทำบุญทุกปีแต่หลังมาก็ไม่ทำค่ะ

เนี่ยคุณผู้ชมนักข่าวเราไปถามแม่นะแม่ของน้องกาแฟก็คือคุณพนิดาอายุสามสิบเก้าปี
แม่พนิดาเนี่ยนะมีอาชีพเป็นอาสากู้ภัยร่วมกระตันอยู่
แม่พูดเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่น่าจะเกิดจากความเครียดของลูก
แต่ยอมรับที่ผ่านมานะว่าไม่เคยพาลูกไปพบแพทย์หรือว่านักจิตวิทยาแต่เคยไปหาพระค่ะ
พระนิทักษ์บอกมีวิญญาณติดตามมาด้วยนะแต่เป็นวิญญาณดีให้ไปทำขันห้าไหว้ขอเขา
มาเขาแม่ฟังแบบนั้นก็เชื่อนะก็เลยพาน้องทำขันห้าไปไหว้ไปทำบุญแบบนี้
แล้วอาการน้องกาแฟก็ดีขึ้นจริงแล้วช่วงโควิดระบาดที่ผ่านมาเนี่ย
น้องต้องเรียนออนไลน์อยู่บ้านก็ไม่ได้ไปโรงเรียนอีกไง ก็ไม่มีอาการ
มีอาการอีก มีอาการคือถ้าเกิดอาการขึ้นก็คือที่โรงเรียนกับที่วัด แต่พอไปเรียนเท่านั้นแหละ
เรื่องนี้ไปถึงหมอปลาแล้วนะครับหมอปลามือปราบสัมภเวสีบอกว่าอ้าวเห็นคลิปแล้ว
รู้สึกสงสารน้องกาแฟมากถึงแม้ว่าพระท่านจะบอกว่าผีดีที่มาอยู่กับน้องแต่
หมอปลาบอกแบบนี้ไม่ดีผีแบบนี้มันผีรังแก่คน ไม่ได้หมอปลาจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
วันนี้ครับล่าสุดหมอปลาลงพื้นที่ไปแล้วเดี๋ยวจะมีภาพการจัดการเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ
ว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวได้ดูกันนะสำหรับหมอปลานะวันนี้เขาบอกว่ายอมไม่ได้จริง
ต้องไปช่วยน้องถ้าเกิดว่ามีจริงนะเรื่องของผีนะ หมอปลาก็จะช่วยดูเพื่อความสบายใจด้วยนะคะ
ครับเรื่องต่อไปนี้อยากให้คุณผู้ชมช่วยดูหน่อยค่ะว่าที่เราเห็นว่ามาตัดหน้าเนี่ย
เป็นคนหรือเป็นอะไรไปดูภาพนี้ค่ะ
โอ้โหคุณชนะ จังหวะมันแวบเดียวเท่านั้นนะคะ เฮ้ย งั้นขอดูอีกที
ขับรถมาอยู่ดีมืดแบบนี้ค่ะแล้วอยู่ก็มีใครก็ไม่รู้โผล่มาแบบเนี้ย

ที่แบบอยู่ดีก็โผล่พลวดมาเลย
พูดตรงเห็นแวบแรกเอาผมคิดว่าไม่ใช่คนแน่

แต่นักข่าวเรานะบอกว่าเป็นคนหรือเปล่า

มันก็ทำให้คนที่เขาขับรถมาเนี่ยเสียหลักแล้วก็หักหลบ
จนเกิดอุบัติเหตุลงไปข้างทางแบบนั้นน่ะ
สาดส่องไปเจอกับคนคนนั้นนะฮะ
ซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นผู้ชายนะแต่ยังไม่ชัวร์ว่าใช่หรือเปล่านะ
เขาก็กลัวจะชนไงหักพวงมาลัยหลบแล้วตกข้างทางไปแบบนั้นนะครับ
แล้วสิ่งหนึ่งนะฮะที่ดูแล้วเนี่ยเรานะฮะอยากจะฝากเตือนกัน
แล้วก็เผื่อได้ยินไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย

แสงไฟถนนที่นี่มันค่อนข้างจะมืดมันมืดมาก
ถ้าเป็นไปได้เอาจัดการเรื่องนี้หน่อยก็ดี
ค่ะคือมันก็เป็นเรื่องที่เกิดอุบัติเหตุได้นะถ้าเกิดแสงไฟไม่เพียงพอ

ค่ะคุณชนะชอบจินตนาการบางทีก็จะมักเจออะไรหลอนแบบนี้บ่อย
ใช่บางทีเราก็เจอเยอะเหมือนกันแต่เราไม่กล้าพูดตรงนี้
คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องของที่เขามีการร้องเรียนกัน
กับคนขับรถแท็กซี่ที่มีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แต่บอกไว้ก่อนนะคนขับแท็กซี่ดีเขาก็มีเยอะ

หนูไม่ได้เสียมารยาทกับพี่นะพี่มาขึ้นเสียงกับหนูทำไมมาตะโกนใส่หนูทำไม
หนูเป็นผู้โดยสารเนี่ยหนูขึ้นมาเนี่ย เนี่ยดูที่ดูมันทำเนี่ย ดูเนี่ยดูไว้เนี่ย เอาไป
ตามที่เห็นในคลิปเลยนะคุณผู้ชมนะ

พูดคุยกันในลักษณะแบบนี้
แล้วสักพักมีการโยนเงินให้แบบนี้
คือเรื่องของเรื่องคลิปนี้นะครับผู้โดยสารหญิงคนหนึ่งเขาถ่ายเอาไว้
ระหว่างใช้บริการรถแท็กซี่คันหนึ่งคือไปถึงจุดหมายปลายทางแล้ว
ผู้โดยสารเขาก็จ่ายเงินค่าโดยสารตามปกตินั่นแหละ
แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าคนขับรถแท็กซี่เขายังไงเงินทอนไม่พอ

หัวร้อนอะแล้วตะคอกใส่ผู้โดยสารแบบนี้สุดท้ายปาเงินใส่เลย
อ่าทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปนะคุณผู้ชมเดี๋ยวฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วค่อยว่ากันอีกทีนะ
คือพอหญิงสาวคนนี้เขาเห็นพฤติกรรมของแท็กซี่ที่ดูไม่ค่อยน่ารักแล้วเนี่ย
ให้เห็นพฤติกรรมของคนขับแท็กซี่คนนี้นะบอกอูทำไมกล้าทำกับผู้โดยสารแบบนี้
เห็นเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวหรือเปล่าก็เลยกล้าโวยวายพูดจาแบบนี้ค่ะ
ฉันนี่นะ แล้วเรื่องราวเป็นอย่างนี้เขาทำไงรู้ไหม ไปคอมเมนต์เลยค่ะ
ไปคอมเมนต์ฮะใต้คลิปเอาไว้และไปชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
อะตามที่เขาชี้แจงเลยนะเขาชี้แจงในคลิปนี้ว่า เนี่ย
เรื่องของราคาค่าโดยสารคือห้าสิบเจ็ดบาททางผู้โดยสารบอกว่าจะโอนเข้าบัญชีแต่
เงินยังไม่ทันเข้าบัญชี เหมือนกับว่าผู้โดยสารจะเปิดประตูลงรถไปแล้ว
ตัวเขานะเขาบอกอย่างนี้นะว่าตัวเขาก็เลยทักท้วงบอกว่าเงินยังไม่เข้าบัญชีเลย
ขอดูใบเสร็จก่อนได้ไหมเวลาเราโอนเงินในในแอปพลิเคชัน
มันจะมีใบเสร็จว่าโอนเข้าแล้ว อะอย่างนี้ครับ เป็นสลิปเป็นภาพ
คือผู้โดยสารเขาบอกว่าเขาไม่ได้ดูไงคือทางแท็กซี่เขาบอกอย่างนั้นว่า
ไม่ทันได้ดูจากของผู้โดยสาร เออ คือเหมือนผู้โดยสารก็ไม่ได้ให้ดู
ผู้โดยสารก็เลยเปลี่ยนใจอะงั้นเอาแบงค์พันธุ์ให้ เออ ยื่นแบงค์พันธุ์ให้
สุดท้ายก็ลักษณะเกิดอย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
มันยังมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง

ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่านี่เป็นอีกคลิปหนึ่งที่
เขาได้โพสต์เอาไว้นะคะบอกว่าเป็นแท็กซี่รายเดิม

เหตุการณ์ก็เหมือนกับว่าขับรถปาดหน้า
แล้วก็มาจอดปะทะคารมกัน
แล้วก็ส่งเรื่องนี้ไปให้ทางกรมการขนส่งเขาตรวจสอบกันไปแล้ว
คือเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นเมื่อสิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ย
เรื่องนี้ได้รับการจัดการเรียบร้อยนะ
เพราะว่าทางทางด้านขนส่งนะฮะ
ขนส่งทางบกเนี่ยประสานไปยังนายจีระโรธ
คนขับรถแท็กซี่ในคลิปนั่นแหละให้มารายงานตัวเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง

ก็ทำตามอย่างที่เห็นในคลิปนั่นแหละตามที่คนมาร้องเรียน
ก็เลยโดนทำการเปรียบเทียบปรับตามพรบรถยนต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ฐาน
ผู้ขับรถแสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพปรับเป็นเงินห้าร้อยบาท
พร้อมกับส่งเข้าอบรมข้อกฎหมายและจิตสำนึก

นี่ขนาดโดนลงโทษเอาพูดง่าย
โดนลงโทษไปแล้วค่ะนะอบรมไปแล้วก็เหมือนกับว่า
ยังมาทำในลักษณะที่ ดูแล้วไม่น่ารักอะพูดอย่างนี้ด้วยกัน เออ
ค่ะก็คือจะต้องตรวจสอบแหละเนาะว่าบางงานอาจจะไม่เหมาะกับเราหรือเปล่า
แต่ว่าอย่างนี้คุณชนะดิฉันเป็นคนหนึ่งที่บางทีก็ใช้บริการพี่แท็กซี่
ฉันจะถามก่อนเลยว่าพี่สะดวกเงินสดหรือว่าโอน

มันจะได้แบบว่าไม่มีปัญหาแบบนี้ ก็นั่นแหละคุณนะอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องนี้บอกเลยว่าเหมือนกันจนมีเรื่องเหมือนกันที่ว่าคือมอเตอร์ไซค์มันเหมือนกันค่ะ
จนทำให้คนหนึ่งเข้าใจผิดว่ารถมอเตอร์ไซคันนี้เป็นของเขา
ก็เลยไปแงะเอาแบตเตอรี่สุดท้ายเจ้าของตัวจริงมามีเรื่องกันสิคะ
เออก็หลบกันนะคุณผู้ชมเอาอย่างนี้เล่าให้ฟังก่อนคุณผู้ชมเห็นมอเตอร์ไซคันนี้นะ
ซึ่งมันเกิดมาจากเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนนึงนะคะ
คือนายปัญวุฒิเพศขำอายุยี่สิบหกปีเนี่ย
เขามาแสดงตัวว่าเขาเป็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซคันนี้
จอดอยู่จุดนี้สภาพแบบว่าโอ้โหตอนนี้ถูกแงะช่องเก็บแบตเตอรี่ไปแล้วอะค่ะ
เจ้าของไอ้มอเตอร์ไซค์ป้ายแดงน่ะเขาคิด ว่าเฮ้ยรถเขาโดนงัดแงะ ค่ะ
แบตเตอรี่จะโดนขโมยหรือเปล่า ทีนี้ไปเจออีกคนนึงก็คือนายบวรยศโสชารีอายุห้าสิบเก้าปีคนที่เกือบโดนต่อยอะ นั่นน่ะสิ
คนนั้นเขาก็บอกว่าอ๋อน้องฝีมือพี่เองพี่งัดเองแต่พี่ไม่ได้มีเจตนาจะขโมยนะ
เอ้าพี่แต่พี่มาแงะช่องเก็บแบตเตอรี่ผมอะ
เอ้าก็พี่จะเปลี่ยนแบตเอา ก็คันนี้รถพี่ เฮ้ย ไม่อันนี้คันนี้รถผม
ก็บอกว่ารถพี่ รถผมป้ายแดงอะพี่ดูทะเบียนสิ
เอาเหรออุ้ยตายผิดคันน้องเอ้ย
เอ้าก็ของพี่คันไหนของพี่เนี่ยทะเบียนนี้คุณผู้ชมทะเบียน สาม สอง สอง ศูนย์ หก แปด ป้ายแดง
เอ้าก็โทรไอ้น้องเอ้ยขอโทษเหมือนกันเลยอะ เหมือนกันจริงๆเอามีมีเปรียบเทียบให้ดูไหม
นี่มีดูดิอะของพี่คนนี้กับของน้องคนนั้น เหมือนกันไหมล่ะเหมือนกันยันท่อค่ะ อ่า
โถเอ้ยมันเหมือนเป๊ะจริงต่างกันที่ทะเบียนอย่างเดียว
คุณผู้ชมก็เลยเกิดเหตุทะเลาะวิวาดกันมาเพราะความเข้าใจผิดนี่แหละคุณผู้ชมโอ้
น่าเห็นใจค่อยคุยค่อยเจรจานะเพราะมันเป็นเรื่องการเข้าใจผิดจริง
ก็ใช่ตำรวจเขาก็เลยพาทั้งสองคนไปสอบปากคำไงแล้วก็ไป หาข้อเจรจายุติกันนี่โอ้ โอ้
เอาแปลว่าฝ่ายที่เขามางัดแงะเขาไม่ได้ตั้งใจเขาก็คิดว่าเป็นรถของเขานะคะ
ส่วนคนที่เป็นเจ้าของรถตัวจริงก็อาจจะรู้สึกตกใจไงว่าอุ้ยมีใครมาขโมยของรถเราหรือเปล่า
เขาก็อาจจะรู้สึกโมโหเป็นเรื่องธรรมดา ใช่เอาค่อยพูดค่อยเจรจานะครับ
เรื่องราวบนท้องถนนฮะเรื่องนี้อยากบอกว่าเวลาที่คุณขับขี่รถ
หรือว่าจะเลี้ยวออกจากซอยโปรดระวังแล้วก็กะระยะให้ดีไม่ฉะนั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุครับ
คุณชิสา โอ้โหชนกันแรงนะ เนี่ยกันชนหลุดเลยค่ะ

คันหนึ่งทางตรง คือให้พูดยังไงดีล่ะ อุ้ย
ก็ไม่ได้บอกนะว่าใครผิดใครถูกอะไรยังไงแต่พอออกมาจากซอยแล้วเนี่ย
อย่างแรกก็ต้องระวังแหละขณะเดียวกันคันที่ขับมาทางตรง
ก็ถ้าเห็นอะไรผิดสังเกตโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ออกมาจากข้าง
ค่ะ ด้านซ้ายมาจากซอยอะ ก็ถ้ามันมันผิดสังเกตว่ามีลักษณะเหมือนกับว่า
เขาจะมาเขาจะมาแล้วนะ เป็นไปได้ก็ฝากเตือนนะ ใช่
อันนี้ผมฝากเตือนนะว่าชะลอดีกว่ามันจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุ
คันก็คืออย่าเบี่ยงเลนไปไวเรามาชิดซ้ายไว้ก่อน
ถ้าเราออกจากฝั่งซ้ายเราก็ชิดไว้ก่อนนะ
จะได้ป้องกันอุบัติเหตุ ใช่แล้วค่ะ ฝากเตือนทั้งคู่นะ
ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะครับฝากเตือนกันหน่อยแล้วกันเรื่องของการขับขี่รถจักรยานยนต์
โอ้โหตอนกลางค่ำกลางคืนไม่รู้ว่ามองไม่เห็นอะเนาะ

ขับมอเตอร์ไซค์ไปโอ้โหพุ่งชนพุ่งชนไม้ที่อยู่ข้างหน้าเลยครับ
เป้าหมายมีไว้พุ่งชน ไม่ใช่ชนแบบนี้
ชนอย่างนี้ก็เจ็บสิคะ
น่าเห็นใจนะผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะว่ามองไม่เห็นหรือมองไม่ชัด
อะไรยังไงนะฮะแต่ไฟส่องสว่างคือ

ก็ถูกต้องนะคะงั้นก็ต้องระวังกันด้วยคุณผู้ชม
เพราะว่ายำกลางค่ำกลางคืนเนี่ย
บางทีมันก็เห็นอะไรไม่ค่อยชัดเลือนลาง
ไม่รู้ง่วงหรือเปล่าเมาหรือเปล่า
เพราะว่าความง่วงกับอาการเมาเนี่ย
มันทำให้เราเนี่ยมี สติสัมปชัญญะในการดูแลอะไรต่างๆนี้ไม่ค่อยดี นะคะเรียกว่าทัศนวิสัยอะไรต่างๆ ก็จะไม่ค่อยดีด้วย เออ เออ เพราะงั้นต้องพร้อมจริงๆนะแล้วขับขี่รถมอเตอร์ไซค์เตือนอีกอย่างใส่หมวกกันน็อกด้วย เนาะ อะคุณผู้ชม อันนี้สำคัญ อะ
ครับส่งข้อความมาขอบคุณจริงและติดตามเราจนถึงช่วงท้ายของรายการด้วยนะฮะ
รายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐรอติดตามกันด้วยนะครับ

สวัสดีค่ะ
สุดท้าย

สุดท้าย

You keep.